แต่ว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูสิ่งที่
พอรถติดไฟแดงบางคนอาจจะเครียด

แถมยังควักเงินจ่ายซื้อของที่แม่ค้าเขาขายอยู่ที่แยกไฟแดงด้วยค่ะ
จับมากแล้วมีเพลงด้วยต้องอุดหนุนแล้วล่ะค่ะ เออ เลิศเลิศเลิศเลิศเออ ต้องอุดหนุนแล้วแหละเลิศมากค่ะ คือแค่

เขาบอกว่าสับเวอร์แซ่บเวอร์รสเวอร์ค่ะคุณพี่
นี่ยังกับนางแบบมืออาชีพถนน

หรือว่าน้อง

น้ำชงเนี่ยกาฟงกาแฟอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตามแยกเขาบอกเมื่อก่อนก็เดินขายปกติ

อยากจะเป็นนางแบบนะคะชอบเดินแบบ
ก็เลยสับแบบนี้ซะเลยนะคะ
ถนนบนแยกปรากฏขายดีค่ะคุณบุ๊ค

นี่ค่ะแม่นะคะ นี่ค่ะ

ก็มีคนอุดหนุนกันเยอะทีเดียวค่ะ ครับ

ขายได้ประมาณวันเท่าไหร่ครับเยอะขึ้นกว่าเดิมไหม
ประมาณห้าสิบกว่าค่ะจากสิบแก้วเป็นห้าสิบ
กว่าแก้วใช่ไหมครับใช่ค่ะแล้วแบบนี้ใช้เวลา
นานเท่าไหร่ครับที่ขาย

แต่สงสัยอย่างหนึ่งว่าแยกไฟแดงครั้งหนึ่งเนี่ยจะขายได้สักกี่แก้ว

แต่เป็นอีกหนึ่งวิธีการสร้างสรรค์นะคะแหม
คือเราก็นับถือคนที่รักในอาชีพตัวเอง
แล้วพยายามช่องทางหาช่องทางใหม่ตลอดเลยนะคะ

อันนี้ก็เป็นวิธีการส่งเสริมการขายเหมือนกัน
แต่บางคนบอกเห็นแล้วหลอน

ถ้าทีมข่าวของเราไปคุยนะคะ
กับคุณกวีศรีคุณทศค่ะหรือว่าลุงเดี่ยว
อันนี้เนี่ยที่ภาพที่เห็นอยู่นี่คือเขาขายกางเกงยีนมือสองนะคะ
โอ้โหแล้วมาขายอย่างนี้ ตอนแรกนึกว่าศพอยู่ข้างทาง เอออย่างนี้เลย โอ้โห มันก็แอบแอบหลอนๆนิดนึงนะคะ
แต่ปรากฏว่าไงรู้ไหมเดี๋ยวนี้ของแบบนี้คนสนใจค่ะยิ่งขายดีค่ะ
เทนต์นี้ขายดีเป็นคอนเทนต์แปลกที่เขาบอกว่ามันมาจากความบังเอิญ
ลมพัดหุ่นกลิ้งลงหน้าร้านแล้วไม่ได้เก็บเหมือนเดิม
ปรากฏคนสนใจแวะมาที่ร้านมากขึ้นก็เลยเอาตรงนี้เป็นจุดขายซะเลยค่ะครับ
พอดีจุดเริ่มต้นเกิดจากลมพัดหุ่นครับผม กิ้งลงหน้าร้านครับผม
ก็เลยไม่ได้เก็บแล้วลูกค้าก็แวะเวียนเข้ามาหน้าร้านครับผม
ทำให้เป็นที่สนใจครับก็เลยเกิดความคิดนี้มาครับผม
ก็คือมีผู้ติดตามเพจมากขึ้นครับ

ก็ต้องมอง มองนึกว่าเป็นศพหรืออะไรอ๋อขายกางเกงยีน